น้องไม่ได้บอกว่ามีหรือเปล่าแต่ในนี้พูดเรื่องงานก่อน
เพราะหมดจากคนก่อนแล้วก็คนเขามีนะ
เหมือนจะน่าจะมีเพราะว่าเขามีเหมือนมีคนมีเพราะว่าเขามี partner
อยู่ ไม่แต่ตัวไอ้ขวัญต้องมีแฟนเนาะ ขยี้เพื่ออะไรเนี่ยหนูหนูไม่ใช่ขวัญแม่อยากรู้ว่าคนอย่างไอ้ขวัญมีแฟนไหม

น้องเขาเป็นอิสระแล้วตอนนี้

ที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้คำว่าช่างมันเถอะ

หลังที่ออกมาเปิดใจบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย

แล้วก็พร้อมจะรับโอกาสจากช่องต่างค่ะ

จะเป็นนักแสดงอิสระหรือไม่อิสระ

แล้วก็แค่รู้สึกว่าเปลี่ยนไปที่หน้าจอเฉย
ซึ่งมันก็เป็นช่วงที่ทุกคนต้องการจะก้าวไปข้างหน้า
แต่จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่คน

แค่ก้าวเดียวมันไม่ใช่แค่งานบันเทิง
แต่หมายถึงธุรกิจที่เราทำอยู่ด้วย
ที่ผ่านมาได้เรียนรู้คำว่าช่างมันเถอะ
เรียนรู้เรื่องการตัดสินใจปกครองตัวเอง

สังกัดสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ
ไม่สามารถตัดสินตามความพอใจส่วนตัวได้
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าอะไรที่พอจะเซฟตัวเราได้มากที่สุด
นั่นก็คือเราต้องเป็นนายตัวเราเองดีกว่า

ขวัญก็บอกว่าโดยส่วนตัวขวัญเคารพและก็อยากร่วมงานกับพี่ชอตเสมอมา
เราเป็นเด็กเราก็ทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วและพี่ชอตก็เข้าใจค่ะ
พี่บอกว่าเคลียร์กันแล้วไหม ใช่ไหม เออ นางก็เคลียร์กัน แล้วล่ะ เนี่ย เห็นไหมเขาบอกเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาครั้งหนึ่งกรณีที่เดินออกจากกองละครพี่ชอตมา จนคนมองว่าขวัญเล่นกับผู้ใหญ่ระดับนี้เลยเหรอตอนนั้นเรากลัวกระทบกับงานในวงการไหมนั่นสัญญานางยังไม่ หมดไง
เรื่องความกังวลบอกโดยเนื้อแท้นะคะว่า
ไม่มีเพราะเรามั่นใจว่าเราทำในสิ่งที่ถูก

ขวัญโตในวงการมาตั้งแต่สามขวบ

ให้ขวัญต้องไปทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองค่ะ

มันหิวบอกพี่พี่ไปพูดในทีวีทำไม

พี่แล้วมันเจอพี่มดอะ

แล้วไงแต่มดดำมีทุกเบอร์ทุกคนไม่ใช่เหรอคะลูก

ก่อนไงนึกออกป่ะ เอานะไม่เป็นไรชีวิตก็ต้องเดินต่อไป